การเล่นลูกข่างเป็นของเล่นพื้นบ้านที่เป็นกิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และเป็นการเล่นทั้งแบบคนเดียวและแบบรวมกลุ่มกันของเด็กๆโดยวิธีการเล่นลูกข่าง
เน้นให้เด็กใช้ทักษะของการรักษาสมดุล คือการทำให้ลูกข่างหมุนทรงตัว เด็กๆจึงต้องหาวิธีเฉพาะตัวเพื่อให้ลูกข่างของตนเองหมุนได้นาน ซึ่งเคล็ดลับอยู่ที่การพันเชือกให้แนบกับตัวลูกข่างให้มากที่สุดและแน่นที่สุด เพื่อเวลาจังหวะการโยนลูกข่างไปกลางวงพื้นที่ ลูกข่างจะได้ทรงตัวหมุนได้นาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน